เรื่องคดีที่พ่อแท้ข่มขืนลูกสาว
ตั้งแต่ลูกอายุ สิบสอง สิบสาม ปีจนถึงลูกอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วพ่อก็ยังบอกว่าลูกสมยอมใช่ไหม
เรื่องนี้มารู้ได้เพราะว่าลูกหอบผ้าหอบผ่อนมาหาคุณแม่
แล้วก็บอกว่าแม่ค่อยเปิดเผยความจริงให้แม่ฟังเนี่ยนะคะ

บอกว่าแม่ช่วยหนูหน่อยแม่ช่วยหนูหน่อย
แล้วสุดท้ายแม่ก็เลยพาเข้าแจ้งความ

เราก็เล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมมาติดกันทั้งสัปดาห์แล้วนะคะ

ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจนำตัวคุณพ่อก็คือนายพรผู้ต้องหา
นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดชุมพร
ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้สืบสันดารซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตน
แล้วตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นของย่า
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังไอ้กรณีที่
สรุปแล้วย่าพาน้องไปทำแท้งจริงหรือเปล่า
แต่ต้องบอกก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
คุณย่าซึ่งเป็นย่าของน้องผู้เสียหาย
แล้วก็เป็นแม่ของผู้ต้องหา
ก็เดินทางมาเยี่ยมลูกชายคือนายพรนะคะ
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังต่อศาล
ทีนี้คุณระวิการผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ก็ขออนุญาตไปพูดคุยกับคุณย่าของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณย่าก็บอกนะว่าที่ทำที่เป็นแบบนี้
ลูกชายต้องมาเป็นแบบนี้ไม่ได้โกรธหลานหรอก
แต่ว่ามันมีประเด็นนึงที่น่าสนใจคุณ
คือวันก่อนดิฉันฟังคุณย่าให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ
คุณย่าก็พูดถึงเรื่องนี้ย่าปฏิเสธนะ
บอกว่าย่าไม่ได้พาหลานไปทำแท้งย่าขับรถไม่เป็น
แล้วพ่อของหลานก็รับสารภาพแล้วไงว่าเป็นคนพาลูกไปทำแท้ง
อันนี้คือที่ย่าให้สัมภาษณ์กับสื่ออื่น
แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่คุณระวีการสัมภาษณ์ย่า
ย่าพูดถึงเรื่องการทำแท้งว่ายังไงฟังค่ะ
มีการเกี่ยวข้องแต่ว่าพอเกิดขึ้นมาแล้ว ล้านไม่รู้จะไปห้าใคร ก็มาห้ายาให้ยายาช่วยพาหนูไปที่ ยาบอกว่ายาไม่ไป ไปพาพอมึงเนาะหนูไม่ไปกับพอจะไปกับยา ยาขับรถไม่ได้
ย่าไม่รู้แห้งตรงไหนตรงไหนย่าไม่รู้ ก็ย่าไปแต่ลูกพาย่าไปย่านั่งท้ายลูกขับ เอาก็ไปกันเลย ไปกัน
แล้วตรงไหนตรงไหนยาก็ไม่ใช่รู้ไม่รู้แห้ง

ย่าย่าอย่าโกรธลูกนะ บอก สบายใจได้

ย่าไม่โกรธ จนถึงตอนนี้คุณย่าก็ไม่ได้โกรธหลาน

มาเยี่ยมเขาถึงเขาจะเลวในสายตาชาวบ้าน
แต่ว่าก็ยังเป็นลูกป้านี่ ก็ยังเป็นลูก
เลวสำหรับใครก็เลวไปเถอะแต่ว่าสำหรับป้านี่ก็ ลึกๆ เนี่ยค่ะก็
คุณย่าก็ให้สัมภาษณ์กับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
สรุปแล้วคือคุณย่าบอกกับทางไทยรัฐทีวีนะว่าก็นั่งรถไปด้วย
ซึ่งทางด้านเด็กสาวผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็ได้พูดกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องช่วงแรกยังกลัวกลัวพ่อ
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้น
แล้วพอรู้ข่าวว่าพ่อถูกนำตัวส่งฝากขังต่อสารแล้ว
ตอนนี้น้องผู้เสียหายก็ได้กำลังใจจากแม่
แล้วบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็วางแผนเอาไว้ว่าจะเรียนต่อให้จบนะคะ